แถวบ้านท่านเรียกว่าอะไรครับมะละกอที่อยู่ในมะละกอมันมีชื่อเรียกหรือเปล่า
เออส่งมาบอกหน่อยเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นมะละกอประหลาดนะครับ
แล้วก็มีแบบนี้ทีไรจะให้โชคให้ลาบทุกทีครับนะฮะ
อะเราไปฟังเสียงกันนะครับ จะแกะให้ดูนะคะว่าออกมามันจะเป็นยังไง
นี่คือรูปร่างจะมีรอยมีดที่เราพยายามที่จะผ่าแต่ว่ามันผ่าไม่ได้ก็เลยกรีดออกมาเป็นซีก
ก็เห็นสภาพอย่างเงี้ยตอนนี้จะแกะออกมาแล้ว นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ
มีมีเมล็ดด้วยมีเมล็ดอยู่หนึ่งเมล็ด ไม่เคยเห็นเหมือนกันนี่เพิ่งเห็นครั้งแรก

สดสดวันนี้เลยค่ะนี่ค่ะ เออมันก็แปลกมากนะฮะ ฮะเป็นมะละกอเนี่ยมะละกอครับ
คุณผู้ชมครับโดยมะละกอสีขาวผลแข็ง อยู่ในมะละกอสุกเนื้อสีส้ม
แล้วเมื่อยกมะละกอสีขาวออกจะมีเม็ดมะละกออยู่เพียงเม็ดเดียว เม็ดเล็กเม็ดเดียว
เออเม็ดเดียวจริงเวลาเราผ่ามะละกอเราเห็นเต็มเลยใช่ไหมเม็ดดำดำดำดำอะ นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
อันนี้มีเมล็ดเดียวครับคนถ่ายบอกว่าสอยมาจากต้นที่บ้านยอมรับว่าไม่เคยเห็นมะละกอแบบนี้เหมือนกัน
ส่วนความเห็นของชาวเน็ตบางคนเคยเห็นมะละกอแบบนี้แล้วบอกว่าเป็นมะละกอแฝด
มะละกอที่อยู่ด้านในเป็นสีขาวเพราะว่ามันไม่ถูกแดดและผลที่มันแข็งกว่าผลมะละกอด้านนอก
เพราะว่าผลแฝดเกิดที่หลังเลยสุกช้ากว่า ด้านความเชื่อนะครับเขาบอกว่าบ้านใครนะครับ
ละกอออกลูกแฝดแบบนี้เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีโชคมีลาบล่ะ
ส่วนทางศัยศาสตร์จะเรียกว่าคดมะละกอ คด อ่าคดมะละกอนำมาปลูกเสกทำเป็นของขลัง
เมตตามหานิยมหรือมหาอุดได้ครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ
ทีนี้เราไปต่อกันเลยเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมครับพาไป
วัดป่าบึงหล่มอำเภอครองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ชาวบ้านพากันไปขอโชคลาภจากรูปปั้นกุมารไข่
ไม่ใช่กุมารไอ้ไข่นะเขาให้ชื่อว่ากุมารไข่
ถูกนำมาไว้ที่วัดนี้ตั้งแต่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาครับ
ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านโอ้ยทั่วหน้าทีเดียวครับ
ทกแทบจะยกหมู่บ้านอยู่แล้ว
งวดนี้เขาบอกว่าชาวบ้านไปส่องหาอะไรเด็ดจากชิ้นส่วนเป็นภาพปลายประทัด
มีคนนำไปห้อยเอาไว้ที่รูปปั้นลองกันเพ่งดูเพ่งอย่างนั้นเพ่งอย่างนี้
เราก็ถ่ายมาให้คุณผู้ชมดูนะฮะสำหรับชื่อกุมารระไข่เนี่ย
ท่านเจ้าอาวาสเป็นคนตั้งให้ให้มันดูแปลกจากที่อื่นหน่อย
หลายคนก็เข้าใจว่าเป็นไอ้ไข่นะฮะแต่สิ่งสำคัญมันอยู่ที่แรงศรัทธาของชาวบ้านเองนั่นแหละ
ก็เลยเอามาฝากกันนะครับ ต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับการบูชาแล้วก็กระแสศรัทธาต่อ
ไอ้ไข่นะคะที่วัดสรรมะเกียงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวฉันจะไปหามาบูชาเช่ามาบูชาบ้างไอ้ไข่รุ่นมาเหนือดวง
คุณผู้ชมเล่าแบบนี้ค่ะคือกรรมการวัดบอกว่ามีชายคนหนึ่งอายุหกสิบปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารในจังหวัดลำพูนดวงดีมาก
ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมาร้อยสิบใบ โอ้โห
ร้อยสิบใบได้เงินเข้ากระเป๋าไป สองแสนสองหมื่น บาท
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เลยนำของเส้นไหว้เนี่ย
แก้บนไอ้ไข่แบบนี้ผู้ชายคนนี้ที่ได้ปุ๊บปั๊บรับโชคเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเคยเช่าไอ้ไข่รุ่นมาเหนือดวงไปบูชาอืม
ปรากฏว่าเหนือดวงจริงค่ะเหนือเมฆมากด้วยครับ
ได้ค่ะโดนค่ะงวดที่แล้วได้ไปสองแสนสองหมื่นบาท
ก็เลยกลับมาแก้บนแบบนี้เนอะ ครับ